คุณผู้ชมคะดูงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด หน่อยค่ะ
เลื่อนจัดงานมาสามรอบวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นรอบสื่อมวลชนนะคะ
แหมดูสิคะเขาเข้มงวดกันมากจริงนะคะ
ก็ต้องเปลี่ยนคอนเซ็ปต์หน่อยหนึ่ง
อกจากนั้นพื้นที่จัดงานเนี่ยเขาเพิ่มพื้นที่ทางเดินตรงกลางนะนะ
จาก หก เมตรเป็น สิบ เมตร คือให้ไม่แออัด ให้มีความกว้างขวางมากยิ่งขึ้น
แล้วคุณถ้าเกิดว่าคุณจะไปดูบูธไหนของค่ายไหนเนี่ยนะคะ
ต้องมีการเช็คอินไทยชนะทุกบูธเลยนะคะ
ก็นี่แหละกังวลเรื่องเกี่ยวกับการระบาดรอบสอง
ภาพที่หนุ่มอยากเห็น
ย้ำค่ะการจัดงานครั้งนี้เนี่ยจะเริ่ม สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ
รับรองรับคนเข้าร่วมงาน เจ็ดหมื่น กว่าคนต่อวัน
คุณผู้ชมรอคิวหน่อยนะคืออาจจะใช้เวลานาน
บางคนนี้คือเขาต้องแบบจองคิวเอาไว้ก่อนเลย